สวรรค์แบบเทพนิยายที่มีอยู่จริงบนโลกมนุษย์ที่คาเฟ่ร้านนี้จังหวัดเชียงราย
คุณดูสิคะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ ร้านลลิตาคาเฟ่บรรยากาศว้าวเหมือนอยู่ในเทพนิยาย
ร้านนี้ย้ำชื่ออีกครั้งชื่อว่าร้านละลิตาคาเฟ่นะคะ
เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะคะอยู่ใกล้กับวัดห้วยปลากั้งอยู่ที่ตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
นักท่องเที่ยวเนี่ยมาแล้วต้องแวะมาถ่ายรูปกันเพราะว่าบรรยากาศที่นี่มันน่าหลงไหล
ชวนเข้ามาเหมือนอยู่ในสวรรค์มีน้ำตกมีหมอกมีควัน
แต่ว่ามีค่าเข้าชมอยู่ที่ผู้ใหญ่นะคะหกสิบบาท
เด็กสี่สิบบาทจะได้เป็นค่าปรับปรุงสถานที่เขา

สามารถนำไปแลกซื้ออาหารและเครื่องดื่มได้เต็มราคา
ไม่ใช่ว่าแบบคุณซื้อแล้วจ่ายเปล่านะ
คุณไปแลกเป็นส่วนลดอาหารได้เลย
ที่ร้านมีทั้งอาหารคาวอาหารหวานเครื่องดื่มต่างหลากหลาย
ชากาแฟอิตาเลียนโซดาก็มี
และแน่นอนว่าวันนี้ทางร้านเขามีโปรโมชั่นดีมาฝากด้วย

เมื่อคุณซื้อเครื่องดื่มโซดาหนึ่งแก้ว
รับฟรีทันทีอีกหนึ่งแก้วไปเลย
บอกเลยว่าโปรนี้ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้
จนถึงสิ้นเดือนนะคะสามสิบเอ็ดสิงหาคมไปเลยจ้ะ
เครื่องดื่มโซดาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
บอกว่ามาจากรายการตลอดข่าวรับโปรโมชั่นดีๆยาว

ใครอยากจะไปเที่ยวร้านเขาเปิดทุกวันนะคะ

หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเราขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
หรือจะเป็นเพจเฟซบุ๊คของทางร้านก็ได้ค่ะ
น่ากินน่าทานน่าดื่ม
อืม อาหารก็เยอะแยะหลากหลาย เนาะ